แล้วยิงภรรยาใหม่ของอดีตสามีเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางนะครับแต่ว่าหนีไปอยู่ที่พะเยาฮะนี่ฮะตำรวจตามไปจับ
กลุ่มตัวได้นะครับ นางสาวนีรนุชนามสกุลอกกว้างอายุห้าสิบปีครับ ผู้ต้องหาที่ใช้
ปืนยิงอดีตสามีบาดเจ็บยิงภรรยาใหม่ของอดีตสามีเสียชีวิต
ไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านสันดอนแก้วที่ตำบลเจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ภาพผู้ชายเสื้อแดงนี่คืออดีตสามีวันเกิดเหตุที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ
แล้วข้างหลังเนี่ยเสื้อสีดำที่นอนอยู่เนี่ยคือภรรยาใหม่ของเขาถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ต้องหาหนีไปพยาวนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปาง
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นคนยิงทั้งสองจริงนะครับยิงเจ็บคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่ง
อ้างว่าไม่พอใจที่อดีตสามี เลิกกันไปแล้วแต่ไม่ยอมส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ลูก
แล้วพอไปทวงเนี่ยวันนั้นก็เลยโต้เถียงกับภรรยาใหม่ของอดีตสามีอย่างรุนแรง

ขณะเดียวกันวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องให้นักประดาน้ำไปดำน้ำค้นหาปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ
ตรงนี้ครับ เพราะผู้ต้องหาอ้างว่าพอก่อเหตุแล้ว
ก็โยนปืนทิ้งน้ำทิ้งในกว้านพยาวโอ้โหแล้วกว้างใหญ่เลยนะฮะ
กวานพยาวอยู่ด้านหลังเทศบาลเมืองพยาวนะครับงมกันอยู่นานไม่เจอนะฮะ
ชุดสืบสวนก่อนหน้านี้ที่ตามจนเจอเนี่ยคือไปเจอรถยนต์ที่นางสาวนีรนุช
ผู้ต้องหาขับหลบหนีมาไปจอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
แต่ตอนนั้นไม่เจอตัวนะครับจนเช้าวันนี้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ไปเจอนางสาวนีรนุษย์ อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
ก็เลยไปจับกลุ่มนะฮะเพราะว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดลำปาง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ของแม่ใจ นะครับเมื่อคืนเราก็มา มาแล้วก็ รอเวลาตอนช่วงเช้าแต่ก็ตรวจสอบแล้วพบรถ
นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับช่วงเช้าๆนะครับ

สอง ปีที่เป็นอดีตสามีบาดเจ็บนะครับกระสุนเข้าขาซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนข้างหลังของนายสุชาติเนี่ยฮะที่นอนอยู่เนี่ยฮะเสื้อสีดำเนี่ย
กางเกงสีดำนี่เป็นภรรยาใหม่ของเขาซึ่งเสียชีวิตนะครับ
นางสาวนิรนุษย์นะครับยิงนายสุชาติอดีตสามีบาดเจ็บ
แล้วยิงนางสาวพันธิราอายุสี่สิบเอ็ดภรรยาใหม่ของนายสุชาติ
กระสุนเข้าใต้ราวนมซ้ายกับหน้าท้องสองนัดเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าอาคารพาณิชย์ในหมู่บ้านหนองละคร
หนีกลับไปที่บ้านนะฮะที่จังหวัดลำปางนี่แหละ
ไปบอกลูกสาวลูกสาวอายุเกือบยี่สิบอายุสิบหกสิบเจ็ดได้ ค่ะ
ตอนที่ไปเนี่ยขับรถลักษณะรถสิบล้อเล็กนะของตัวเองแล้วก็ไปจอดที่บ้านเนี่ยฮะ
บอกลูกสาวเสร็จว่าเนี่ยไปยิงพ่อเจ็บแล้วก็เมียใหม่ของพ่อตายแล้วนะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นขับรถเก๋งหลบหนีไป
ไปอยู่ที่พยาวนะฮะกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านพักวันนั้นก็จับเอาไว้ได้นะครับ
ภาพเหตุการณ์ต่างๆวันนี้ถูกจับได้แล้วนะฮะ อืม